ความเป็นเพื่อนบ้านการขับรถเร็วในซอยเล็ก
จริงถ้ามีคนเตือนน่าจะดีนะเราจะได้ระวังตัว

จันทบุรีครับผู้ชายคนนี้เมาสุราแล้วขับรถเร็วในหมู่บ้าน
มันเป็นซอยแคบด้วยคือคนเขาเห็นเด็กเล่นกันอยู่
เขาก็กลัวจะชนเด็กก็เลยเตือนเออขับรถเบาหน่อยเดี๋ยวจะชนเด็ก
เขาไม่พอใจครับไม่พอใจแล้วเป็นอย่างนี้เลยฮะ
ความเร็วเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ ผู้ขี่ความเร็วเท่าไหร่ถึงสามสิบไหม ไหวดู แรงๆเร็วไหม
อย่าอย่าอย่าไม่มึงเดี๋ยวกูฟ้องมึงได้นะหมากูเนี่ยกูหมิ่นประมาทด้วยดูตัวหมิ่นประมาท อย่าอย่าอย่าไปเรียนมาใหม่อีหนู
นี่เหตุการณ์เมื่อเย็นวานนี้เองนะคุณผู้ชมครับ
ในหมู่บ้านมั่นคงสิริธรรมหมู่สามตะบนเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
นางสาวสุภาพรกันทะนูลอายุยี่สิบสี่ปีนะเธอถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้เมาครับเมาแล้วมีปากเสียงทะเลาะกับแม่ของเธอ
คือเตือน ขับรถเร็วแล้วเสียงดังด้วยนะครับ
ก็อ้างบอกว่านี่ถนนสาธารณะทำไมจะขับเร็วไม่ได้
เขาว่างั้นนะครับนอกจากนี้ยังหาเรื่องคนไปทั่ว
จนชาวบ้านทนไม่ไหวนะครับโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แต่ตอนนั้นตอนมาก็ไม่เจอตัวแล้วนะ นางลีวิชาดีเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นแม่ของคนถ่ายคลิปอะนะเล่าบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้
ขับรถกระบะมาด้วยความเร็วเสียงดังกระหึ่มซอยมาเลยนะครับ
ก็เลยตะโกนบอกเด็กที่ปั่นจักรยานอยู่บนถนนบอกให้หลบ
เพราะทางมันแคบเดี๋ยวเด็กจะถูกรถชนเอา
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ผู้ชายคนนี้ได้ยินได้ยินปั๊บไม่พอใจ
ลงมาต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายๆขู่จะฟ้องหมิ่นประมาทด้วยนะ
แต่ก็ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะครับเพราะว่าเห็นว่าเมานะครับ
อยากจะมีปัญหาแล้วก็ที่สำคัญคือภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ก็คือผู้ชายคนนี้ไลน์มาไลน์น่าจะผมเข้าใจว่าคงเป็นไลน์กรุ๊ป ค่ะ
เข้าไปขอโทษคนในหมู่บ้านแทนสามีอ้างว่าสามีเนี่ยป่วยเป็นไบโพล่านะครับ
อยากจะแบบว่าให้แกสงบสติอารมณ์ลงสักหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้แกแบบว่า
แต่แกจะเป็นเฉพาะช่วงเวลาแกเมา
ถ้าแกไม่เมาแกก็ปกติดีค่ะ
ถ้าแกเมาแกถึงจะมีอาการที่ว่าเพี้ยนแบบนี้ที่ออกมาคือจะแบบโวยวาย
พอดีเมื่อเช้าแฟนเขาก็ได้ลงมาในในไลน์กลุ่ม
ขอโทษสมาชิกในชุมชนเรา

นายพลศิลป์สุขคงพนักงานเทศกิจเทศบาลตำบลจันทนิมิตร
เล่าบอกว่า ผู้ชายคนนี้นะแวะไปซื้อเบียร์ที่ร้านค้าแล้วครับแล้วก็ไปดื่มกับเพื่อนในซอย
แล้วชาวบ้านก็ไปเตือนเนี่ยคนอื่นก็เตือนไม่ใช่พี่เขาเตือนคนเดียว
ขับรถเร็ว ก็อ้างบอกว่าชนก็ไม่กลัวมีตังค์จ่ายทำไมอะนี่
จนทำให้วัยรุ่นในหมู่บ้านทนไม่ไหวแล้วก็รุมประชาธรรมนะจะรุมประชาธรรมอยู่แล้ว
แต่เขาไปห้ามเอาไว้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
เช่นเดียวกับชาวบ้านแล้วก็นายอินหวันใจยถาอายุห้าสิบแปดปีคนนี้เป็นประธานชุมชนเลยนะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าในต้อมอายุห้าสิบปีคนก่อเหตุเนี่ยจริง
จริงเขาเคยเป็นผู้ตรวจสอบสากรหมู่บ้านนะเป็นสากรออมทรัพย์ของหมู่บ้าน
แล้วก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละแต่ให้ญาติเนี่ยมาอาศัยอยู่แทน
ทีเขาเป็นคนนิสัยดีนะพูดจาดีแต่พอหมดวาระไป
หายตัวไปสามปีนี่แหละครับคุณผู้ชมเพิ่งมาปรากฏตัวได้สองสามวัน
แต่ปรากฏว่ากลับมาคราวนี้เปลี่ยนไปมากเพราะว่าเมาแล้วขับรถเร็ว
อารมณ์ฉุนเฉียวแล้วทะเลาะคนอื่นเข้าไปทั่วเลย
เดี๋ยวจะเรียกมาว่ากล่าวตักเตือนก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายครับ
ค่ะ เรื่องของการขับรถเนี่ยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องทีเดียวคุณผู้ชม